วัตถุดิบสำคัญสำหรับการหีบอ้อยก็คือต้นอ้อยที่ต้องมีการเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมก่อนการหีบหรือรีดน้ำอ้อย
โดยเมื่อได้ต้นอ้อยมาแล้วจะต้องมีการริดใบและกาบใบให้เรียบร้อยเสียก่อน แล้วจึงนำมาตัดเป็นท่อน
ส่วนขนาดความยาวของท่อนอ้อยนั้นแล้วแต่ความถนัดของผู้ที่จะหีบอ้อย และให้เหมาะสมกับขนาดของเครื่องหีบ
ที่สำคัญก่อนการหีบจะต้องนำมาล้างน้ำให้สะอาด ซึ่งการหีบอ้อยนี้ก็ไม่จำเป็นต้องปอกเปลือกสามารถหีบได้เลย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด